ปฐุมธานีช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะคะผู้ชายคนหนึ่งค่ะอายุสามสิบเจ็ดปี
ไปงานบวชมาไปร่วมงานบุญแต่ไปดื่มเหล้ามาด้วย ครับ
เมาเลยค่ะกลับบ้านมานะคะได้มีดสองเล่มค่ะ
คว้าไปเข้าไปหาคู่อริโยนมีดเข้าไปในบ้านเขา
คู่อริเขานอนอยู่กับลูกกับเมียเห็นท่าไม่ดีคว้าปืนออกมา
ยิงสวนออกไปเลยนะคะสี่นัดเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านคู่อริ
นั่นแหละบ้านเกิดเหตุเป็นบ้านไม้สองชั้น
อยู่ในพื้นที่คลองหลวงปฐุมธานีนะคะตรงบันไดทางขึ้นชั้นสองของบ้าน
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมกลางอก
หนึ่งนัดลิ้นปี่หนึ่งนัดใต้ราวนมด้านซ้ายอีกสองนัด
ข้างกันพบอาวุธมีดตกอยู่หนึ่งเล่ม
และตกอยู่บนบ้านอีกหนึ่งเล่มค่ะ
สอบสวนพันรยาของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นมือยิงเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ
ให้การว่าผู้ก่อเหตุเป็นสามีของตัวเองนี่แหละ
ชื่อว่านายสมชายหรือว่าตู่กลิ่นประมูล
อายุสามสิบสองปีนะคะโดยก่อนเกิดเหตุ
สามีนอนอยู่ชั้นสองของบ้านพร้อมกับเธอ
แล้วก็ลูกน้อยวัยสามเดือนเท่านั้นเอง
จากนั้นได้ยินเสียงผู้ตายก็คือนายนิเวศ
ตะโกนเอะอะโวยวายอยู่ด้านล่าง
ว่างปลาสิ่งของใส่ฝาบ้านด้านล่าง
สามีได้ยินแบบนั้นก็เลยลุกออกไปดู
ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แล้วก็เห็นนายนิเวศถูกยิงเสียชีวิต
ตกลงมานอนอยู่ข้างล่างของบันไดนะคะ
ฟังเสียงแฟนสาวของผู้ก่อเหตุค่ะ

หนูไม่รู้อะแต่ทะเลาะกันมานานแล้วอะนานแล้วใช่ไหม

มอบตัวกับตำรวจแล้วก็รับสารภาพว่า
เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ตายมาก่อน
ตอนนี้ไม่อยากยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะ
ว่าเป็นเพื่อนบ้านกันแต่เคยถูกผู้ตายเอามีดมาแทงด้วยหนึ่งครั้ง
ส่วนครั้งนี้ที่ตัดสินใจยิงออกไปเพราะผู้ตายมาพร้อมมีดสองเล่ม
หนึ่งเล่มเนี่ยเขาคว่างเข้ามาภายในตัวบ้านแต่ดีที่ปิดประตูทัน
เขาบอกแบบนี้ไม่เข้ามาในบ้านและไปโดนลูกโดนเมีย
เขาก็เลยเห็นท่าไม่ดีก็เลยเอาปืนออกมายิงนะคะ

เขาเขาเคยจะแทงผมอย่างนี้ทีนึงนะครับ อืม แล้วผมดึงประตูไว้แต่คราวนั้นน้าเขาดึงผมไว้ได้ อ๋อ แล้วครั้งนี้เป็นไงครั้งนี้ ครั้งนี้ก็เป็นอย่างวันนั้นแต่ไม่มีคนดึงเขาอะ อืม ผมก็เลยต้อง แล้วนอน

ขึ้นบนบ้านเลย มีมีดไปด้วยป่ะ เรายิงไปกี่นัด มีมีดติดมือมาหนึ่งเล่ม จำน่าสี่ห้านัดได้ สี่ห้านัดเข้าเข้าหมดทุกนัดเลย

ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องหาเพิ่มเติมก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ